เอาละครับคุณผู้ชมเรามาดูภารกิจของนายยกรัฐมนตรีกันบ้างนะครับ
ดีค่ะวันนี้วันอังคารก็แน่นอนค่ะต้องมีการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะ
แล้วก็เมื่อเช้านี้ก่อนที่นายกจะเข้าประชุม
ทางกระทรวงยุติธรรมนะเขาก็มีการจัดบูธนำเสนอผลงานเด่น
รวมถึงพาบุคคลที่ได้รับการช่วยเหลือจากกระทรวงยุติธรรม
มาพบกับนายกด้วย มาขอบคุณนายกนะฮะ
ใช่ค่ะนายกพูดหลายคดีเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม
เรื่องเสือดำอันนี้ก็พูดหลายคน พูดถึงเรื่องความคืบหน้า
ใช่ค่ะแล้วก็พูดถึงเรื่องคดีของผู้หญิงคนหนึ่งชาวลบบุรี
ที่ถูกรถยกทับขาจนเธอทำงานไม่ได้แล้วนายจ้างเนี่ยก็ยัดเงินให้จบคดี
ทีนี้ค่ะนายกบอกว่าให้กำลังใจแล้วต้องสู้ๆต่อไปแต่อย่างหนึ่งที่นายกพูดเนี่ย
อยากให้ยุติวาธกรรมที่บอกว่าคนจนติดคุกคนรวยอยู่บ้าน
ติดตามบรรยากาศพร้อมกันนะคะจากผู้สื่อข่าวของเรา
คุณคารินกะมุดโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

เชิญค่ะ ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้ครับ
นายกรัฐมนตรีได้สวมกอดให้กำลังใจหญิงชาวจังหวัดลพบุรี
ที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมให้ต่อสู้คดีอย่างเข้มแข็ง
พร้อมสั่งการให้กระทรวงยุติธรรมครับ
เนื่องจากมีเนื้อหาที่เข้าใจง่ายครับ
พร้อมกันนี้ยังขอให้ยกเลิกการใช้วัฒกรรมคนจนติดคุกครับ
เนื่องจากรัฐบาลนี้ช่วยเหลือทุกคนอย่างเต็มที่
โดยเฉพาะผู้มีรายได้น้อยครับ
ก่อนที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
เป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้
ได้เดินชมนิทรรศการของกระทรวงยุติธรรม
นำโดยพลอากาศเอกประจินจันตองรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม

ต่อ เจ็ดเจ็ด ฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ซึ่งระหว่างการเดินชมนิทรรศการของนายกรัฐมนตรี
จากบ๊อบบี้นิติกรสิมาลีสมาชิกวงสามบาทห้าสิบ

เนื่องจากเนื้อหาเพลงทำให้ประชาชนเข้าถึงได้ง่าย
โดยนายกรัฐมนตรียังระบุอีกว่า
ทุกคนต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
รวมถึงคดีเสือดำที่จะเข้าสู่ขั้นตอนการพิจารณาคดี

ดูแลผู้มีรายได้น้อยที่มีคดีความ

พร้อมกันนี้นายกรัฐมนตรีได้สวมกอดให้กำลังใจ

ชาวอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลบบุรี
ที่ได้รับความช่วยเหลือจากสำนักงานยุติธรรม
จังหวัดลบบุรีกรณีถูกรถยก
ของทับขาจนไม่สามารถทำงานได้
และยังถูกเจ้าของบริษัทยัดเงินให้จบคดี
พร้อมกล่าวถึงยายเก็บเห็ดที่ติดคุก

ขอให้ยกเลิกการใช้วาทกรรมคนจนติดคุกกันสักที
ด้านพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารองนายกรัฐมนตรี
กล่าวปฏิเสธกระแสข่าวการสรรหาสว.
ที่มีบุคคลใกล้ชิดของนายกรัฐมนตรี

ที่จะได้รับคัดเลือกว่าไม่มีฐานความจริง
ส่วนจะยืนยันว่ามีหรือไม่ไม่ขอตอบ
ขอให้เป็นเรื่องที่หน้าที่ของกรรมการและคสช.พิจารณาคัดเลือก
ส่วนจะคัดเลือกในวันใดส่วนตัวยังไม่ทราบ

หากผลการคัดเลือกมีชื่อบุคคลใกล้ชิดเข้ามาเป็นสว.
สอดคล้องกับที่พลเอกประวิตรกล่าวเพียงสั้นๆว่า
การตรวจสอบคุณสมบัติเป็นเรื่องที่คสช.จะดำเนินการต่อไป

เป็นข่าวที่ไม่มีฐานความจริง
ไม่ทราบผมไม่ตอบผมไม่ตอบ
กรรมการพิจารณา แล้วก็เป็นเรื่องของคอสช.

ผมตอบตามนี้คือของจริงเลย
แต่ผมไม่ตอบอย่างอื่นแล้ว

ตอบตอบไม่ผมไม่ตอบไง

ได้แจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่แล้ว
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดที่เป็นผู้อำนวยการ

ทั้งน้ำเพื่อการอุปโภคและบริโภค
ทั้งพื้นที่ในและนอกเขตชนรับประทาน
โดยให้การสนับสนุนรถน้ำและรถจ่ายน้ำ

จะอยู่ในแผนรับมือที่ควบคุมได้
แม้ว่าในปีนี้ภัยแล้งจะยาวนานกว่าทุกปี
ไปจนถึงเดือนพฤษภาคมก็ตามครับ
สำหรับวาระการประชุมคณะรัฐมนตรี

กระทรวงคมนาคมครับจะเสนอแก้กฎกระทรวง